เราขอดูพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
ฆ่าพระสองศพสะเทือนชาวพุทธโจรใต้ธมิน
กว่าสิบคนแต่งชุดดำบุกวัดกราดสนั่นเจ้าคณะอำเภอดับ
แล้วก็วางบึ้มถล่มทอพอตำรวจเจ็บอีกเจ็ด
เหตุการณ์รุนแรงนี้เกิดขึ้นทั้งในพื้นที่ของนราธิวาส
ซึ่งนราธิวาสมีทั้งรอบวางระเบิดมีทั้งยิงพระ
แล้วก็ในปัตตานีก็มีทั้งการลอบวางระเบิดด้วย
ดังนั้นตรวจสอบความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้กันหน่อยนะครับ
จุดที่ยิงปะทะคนร้ายอยู่ในสวนยางพารา
ที่บ้านตือกออำเภอจนะจังหวัดนราธิวาส
ห่างจากโรงเรียนบ้านตือกอสองร้อยเมตรนะครับ
คือที่นี่นะฮะมีการยิงปะทะวิสามันกับคนร้าย

เจ้าหน้าที่ปิดล้อมกลุ่มผู้ต้องสงสัยห้าคน
ก่อนยิงปะทะกันนานกว่าครึ่งชั่วโมง
ทำให้คนร้ายถูกวิสามันไปหนึ่งศพ
คือนายอับดุลเลาะมะแซหรือว่าเจ๊วอร์
ผู้ต้องสงสัยที่เคยถูกเรียกตัวไปสอบสวนก่อนหน้านี้
ส่วนคนร้ายอีกสี่คนหลบหนีไปได้นะครับ
ขณะเกิดเหตุครูต้องคอยปลอบเด็กที่ได้ยินเสียงปืนตลอดเวลา
เพราะว่าเด็กเกิดความตกใจกลัวคุณดูสิ
เด็กก็ต้องนอนหมอบอะไรกันแบบนี้
คุณครูก็ต้องปลอบประโลมเด็ก
ใช่แล้วคือที่ผ่านมาเนี่ยนะที่โรงเรียนนี้

เหมือนกับถ้าเกิดเผชิญสถานการณ์นี้เด็กต้องทำยังไง

แล้วสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานคือมันคล้ายกันเลย

ใช่ครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นราธิวาสนะครับ
ส่วนอีกเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นที่นราธิวาสเหมือนกันนะครับ
คนร้ายไปลอบวางระเบิดทหารพราน

ในพื้นที่บ้านโต๊ะเด็งอำเภอสุงัยปาดีจังหวัดนราธิวาส
เป็นเหตุให้ทหารพรานได้รับบาดเจ็บห้านาย
ซึ่งสองนายในห้านายนี้อาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
แล้วก็พบหลุมระเบิดสองจุดแรกค่ะ

มีเศษซากชิ้นส่วนระเบิดตกกระจาย
คนร้ายได้นำระเบิดแสวงเครื่องประกอบไว้ในกล่องเหล็ก
น้ำหนักสิบกิโลกรัมฝังไว้ใต้ดินนะคะ
และอีกจุดหนึ่งห่างไปประมาณสิบห้าเมตร

หลังจากคนร้ายนำระเบิดแสวงเครื่องประกอบไว้ในถังแก๊สปิ๊กนิก
หนักยี่สิบกิโลกรัมมาฝังเอาไว้เหมือนกัน
โดยระเบิดทั้งสองลูกจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารนะคะ
ก่อนเกิดเหตุค่ะทหารพรานก็นำกำลังหกนายนะคะ
ลาดตระเวนมาจนถึงจุดเกิดเหตุแล้วค่ะ
คนร้ายก็ได้จุดชนวนระเบิดลูกแรกที่อยู่ริมถนน
แต่ทหารนั้นไม่ได้รับอันตรายนะคะ
ก็เลยใช้ปืนยิงเข้าใส่กลุ่มคนร้าย
ที่คาดว่าน่าจะหลบซ่อนอยู่ในป่าริมถนนนั่นแหละค่ะ
ใช่คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ปืนกราดยิงเข้าไปในพุ่มไม้เลย
จุดที่คาดว่าคนร้ายน่าจะหลบซ่อนกันอยู่นะครับ
และทีนี้คนร้ายก็เลยจุดชนวนระเบิดลูกที่สองซ้ำ

เขาบอกว่าลูกที่สองอันตรายเพราะว่า
ถือว่าเป็นการเปิดทางหนีของคนร้ายด้วย
แล้วก็ทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บนะครับ
ใช่ค่ะนี่คือที่นราธิวาสนะคะคุณผู้ชม
ยังไม่หมดนะในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็ยังมีอีกที่ปัตตานีค่ะ
เพราะว่ามีเหตุคนร้ายไปลอบวางระเบิดแสวงเครื่อง
ไว้ที่เสาไฟฟ้าอยู่ริมถนนภายในหมู่บ้านท่ายาลอ
ที่ตำบลตุยงอำเภอหนองจิก
แล้วทีนี้ค่ะแรงระเบิดทำให้ดาบตำรวจประเสริฐผิวละอ
รวมถึงดาบตำรวจกิตติพันธ์อักษรแก้ว
ผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบรามสถานีตำรวจภูทรหนองจิก
ซึ่งก็เป็นชุดรักษาความปลอดภัยครู
โดนสะเก็ดระเบิดค่ะได้รับบาดเจ็บสาหัสเลย
โดยเฉพาะที่ขาซ้ายทั้งสองนายเลยนะคะ
คือโดนสะเก็ดระเบิดจนเกือบขาด
แล้วก็ยังมีบาดแผลตามตัวอีกหลายแห่งเลยค่ะ

ตำรวจสองนายนี้ขี่รถจักรยานยนต์
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจะไปดูแลความปลอดภัย
ให้กับคุณครูนักเรียนที่โรงเรียนบ้านบางตาวา
ทีนี้พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุนะคะคุณผู้ชม
มันอยู่ห่างจากโรงเรียนไม่ไกลนะประมาณสักสามร้อยเมตรเท่านั้นแหละค่ะ
คนร้ายเนี่ยจุดชนวนระเบิดแสวงเครื่อง

แล้วแรงระเบิดก็เลยทำให้ตำรวจที่ขี่ผ่านตรงนั้น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสองนายนะคะ
ล่าสุดทางแพทย์ก็ได้แจ้งให้ผู้บังคับบัญชา
แล้วก็ญาติของผู้บาดเจ็บให้ทราบว่า
เดี๋ยวจะต้องมีการผ่าตัดขาซ้ายของตำรวจทั้งสองนายเลย
คือตอนนี้แพทย์ต้องตัดขาซ้ายของตำรวจทั้งสองนายทิ้งแล้วนะ
ต้องตัดทิ้งนะครับเพราะว่าอันตรายเหลือเกิน

แต่ก็ตอนนี้ยังมีการประกาศขอรับบริจาคเลือดอยู่ด้วยนะคะ ใช่นะครับ
ซึ่งก็มีทั้งหน่วยงานทั้งประชาชนมาบริจาคเลือดนับร้อยคนเลยค่ะ
ลงในไลน์ของเพื่อนตำรวจกระจายไปตามกลุ่มไลน์ต่าง
ก็มีการโพสต์ภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารจำนวนมาก
ที่ทยอยที่โรงพยาบาลทยอยไปที่โรงพยาบาลเพื่อบริจาคเลือด
ก็คือไปที่โรงพยาบาลปัตตานีนะครับ
หลังทราบว่าเพื่อนตำรวจทั้งสองนายต้องการเลือดเป็นการด่วน
แต่ถ้าสมมุติเกิดกรุ๊ปอื่นเนี่ยคือคุณหมอเขาบอกนะ

พอบริจาคแล้วเขาจะเอาเลือดกรุ๊ปอื่น
เพื่อมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายนี้นะคะ

เวลานี้ณห้องบริจาคเลือดโรงพยาบาลปัตตานีช่วยการบริจาคเลือดช่วยชีวิตเจ้าหน้าที่ตำรวจเหตุบึ้มสุดยอดพลังสามัคคีแฮชแท็กคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับแล้วก็มีข้อความที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเป็นภาพที่สร้างความซาบซึ้งเห็นถึงความสามัคคีของ
เพื่อนพ้องที่ไม่ทิ้งกันแม้ยามลำบาก
สู้ก็สู้ด้วยกันลำบากก็ลำบากด้วยกัน

เจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่ายเลยทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
ก็กำลังระดมกำลังการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ที่มาลอบวางระเบิดในครั้งนี้นะคะ

น่าจะเป็นกลุ่มของนายยูโซะแมะดีเมาะ
แต่ว่าเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนราธิวาสอีกเหตุหนึ่ง
เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้แหละครับ

เหตุคนร้ายจำนวนกว่าสิบคนแต่งกายชุดดำคล้ายทหาร
ขี่รถจักรยานยนต์เป็นภาษณะ
บุกเข้าไปภายในวัดรัตนานุภาพหรือว่าวัดโคโก
ซึ่งอยู่บริเวณบ้านโคโกตำบลโต๊ะเต็ง
อำเภอสุงหายปาดีจังหวัดนราธิวาส
แล้วได้กระจายกำลังครับใช้ปืนสงครามยิงถล่มใส่กุฏิพระ
ส่งผลให้มีพระมรณภาพและบาดเจ็บรวมสี่รูปนะครับ
ขณะเกิดเหตุชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณด้านนอกของประตูวัดเปิดเผย
ว่าก่อนเกิดเหตุพบชายชะกันแต่งชุดดำ
ขี่รถตามหลังกันมานะครับเมื่อขี่เข้าไปถึงประตูวัด
ก็ยิงถล่มกุฏิวัดจำนวนหลายสิบนัดทันที
เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวเป็นระยะ
ชาวบ้านจึงได้พากันหวีดร้องตกใจแล้วก็หลบหนี
ด้วยความตกใจเข้าไปในบ้านเนี่ยนะครับ
ในเวลาต่อมานายรุ่งเรืองที่มาบุตรในอำเภอสุงหายปาดี
ยืนยันนะครับว่ามีพระที่มรณภาพสองรูป
ก็คือพระครูประโชธรัตนานุรักษ์
เป็นเจ้าคณะอำเภอสุงัยปาดีแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพ
แล้วก็มีพระลูกวัดคือพระสมุอัธพรขุนอำภัย
โดยทั้งสองมรณภาพในที่เกิดเหตุทันที
ส่วนพระลูกวัดอีกสองรูปได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็คือพระประเวทสุขแก้วและพระธนโชธชุมเลิศนะครับ
ซึ่งขณะเกิดเหตุพระแต่ละรูปก็ต้องวิ่งหลบหนีเหมือนกัน

พอหลบไปแล้วเนี่ยชาวบ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่
ต่อชดสี่สี่เจ็ดที่อยู่ใกล้วัดที่สุดให้มาตรวจสอบ
แต่พอมาถึงก็พบว่าคนร้ายนั้นพาหนีกันไปหมดแล้วนะคะ
ใช่นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่
ได้มีคำเตือนให้พระสงฆ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลางดออกบินทบาท
คือแสดงว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคุณ
คือพระในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และสี่อำเภอของสงขลาไม่ได้ออกมาบินทบาทตอนเช้าแล้วนะ
เพราะเรื่องของมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
แล้วก็มาตรการตรงนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีการกำหนดวัน
ว่าพระจะสามารถออกมาบินทบาท
ออกมาพบกับพุทธศาสนิกชนได้เมื่อไหร่
เจ้าหน้าที่บอกว่าขอให้รอดูจนกว่าสถานการณ์จะสงบนะครับ
หลังเกิดเหตุนั้นพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่
บินด่วนด้วยเฮลิคอปเตอร์จากค่ายวัชิราวุธกองทัพภาคที่สี่
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเดินทางไปที่เกิดเหตุ

เพื่อเป็นการสั่งการเร่งไล่ล่าตัวคนร้าย
ด้านของพระมหาภัยวันพระนักเทศชื่อดัง
มีการโพสต์ประนามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจและก็เลวร้าย
วิสัยมนุษย์จะยอมรับได้
เขตพุทธาวาสถือว่าเป็นเขตอภัยธาน
และพระสงฆ์ที่มรณภาพล้วนปราศจากอาวุธ

นำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายโดยเร็วนะครับ
ซึ่งตอนนี้เองนะครับทางประชาชน

เพราะว่าการก่อเหตุความไม่สงบ
มันเกิดขึ้นทั้งในพื้นที่โรงเรียน
แล้วก็ในพื้นที่วัดเลยนะครับ
อันนี้เป็นข่าวใหญ่ที่สุดในเช้าวันนี้
อัปเดตความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ